เกินมาตรฐานในลำน้ำสายหลักที่ชาวบ้าน
หล่อเลี้ยงชีวิตจนไม่สามารถที่จะใช้ได้อีกต่อไป
ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการลุกขึ้นมานะครับ
เพื่อต่อสู้แล้วก็ปกป้องทรัพยากรของตนเอง
ของชาวบ้านเขาหลวงที่จังหวัดเลยครับ

เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงาน
สิทธิเด็กผ้าขาวท่ามกลางความขัดแย้ง
วันนี้เสนอเป็นตอนสุดท้ายครับ
เราอยากให้ธรรมชาติของเรากลับมาเหมือนเดิม

เพราะมันเปลี่ยนไปยังมีแต่สารพิษทั้งนั้นอย่างนี้
เขาไม่รู้จะทำยังไงอยาก ให้เมียงนี่หยุดทำเมียง

ให้มีการปิดเหมืองทองของบริษัททุ่งคำจำกัด

ตำบลเขาหลวงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
กลายเป็นภาพการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์
เพื่อแสดงจุดยืนในฐานะผู้อยู่อาศัย
ปกป้องทรัพยากรท้องถิ่นของตัวเอง

ได้รับประธานบัตรทำเหมืองทองคำที่ภูทับฟ้าจังหวัดเลย
ก่อนจะมีการผลิตและแต่งแร่ในปี สองพันห้าร้อย

สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเลย
ออกประกาศเตือนให้ชาวบ้านระมัดระวังการใช้น้ำอุปโภคบริโภค

หลังผลการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำปี สองพัน

ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเมืองแร่

พบสารหนูในลำน้ำห้วยเหล็กบ้านกกสะทอนหมู่สอง
พบสารแมงกานิดในลำห้วยผูก
สารแคทเมียมในระบบปลาปลาบาดานบ้านนานองบงหมู่สาม
สารเหล่านี้ปนเปื้อนในแหล่งน้ำดังกล่าวสูงเกินเกณฑ์มาตรฐานน้ำผิวดินและน้ำใต้ดิน
ตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และสูงเกินเกณฑ์คุณภาพน้ำบริโภคกรมอนามัย พุทธศักราช สองพัน
ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบและเป็นอันตรายต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน
นางหนูศรีวันนาชาวบ้านหมู่สองเล่าว่า
อาศัยอยู่ที่นี่มาเกือบหกสิบปี
จากที่เคยเก็บผักเก็บไม้และใช้น้ำดื่มกินในลำห้วยเหล็ก
ทุกวันนี้เธอและเพื่อนบ้านรวมหกหมู่บ้านรอบเหมืองทอง
จำนวนกว่า หนึ่งพันหกสิบหก ครอบครัว หรือ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คน
กลับไม่กล้าใช้น้ำดื่มกินเหมือนเคย
หลังพบชาวบ้านมีสารโลหะหนักในเลือดเกินค่ามาตรฐาน
ทั้งสารสายนายและสารหนู
แม่อยู่นี่ห้าสิบปีหกสิบปี
เห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อน
แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไป
เห็นตาเห็นเลยเพราะว่า
กุ้งหอยปูปลามันก็เริ่มไม่มี

ห้ามกินหอยกินปูกินปลา

จากจุดนี้ไปไม่ถึง สองร้อย เมตรนะคะ เป็นพื้นที่ของบ่อเก็บกากแร่ไซยาไนด์ขนาดใหญ่ค่ะ
ซึ่งเป็นจุดกรณีพิพาทระหว่างชาวบ้านและบริษัททุ่งคำจำกัดมายาวนานกว่า สิบ ปี
ที่ชาวบ้านต้องต่อสู้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมจากผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อม
ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นับเป็นจุดเริ่มต้นการรวมตัวของชาวบ้าน หก หมู่บ้าน ในนามกลุ่มคนรักบ้านเกิด
ชาวบ้านเริ่มลุกขึ้นมาต่อสู้อย่างจริงจัง หลังพบว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่มีการตรวจสอบ พบสารพิษปนเปื้อนในแหล่งน้ำของชาวบ้าน
และลุกลามไปถึงต้นน้ำที่ใกล้กับบ่อเก็บกากแร่สายนาย
หนึ่งในกลุ่มคนรักบ้านเกิดเล่าว่าผลจากการออกมาปกป้องสิทธิชุมชนคือชาวบ้านทั้งสามสิบสามคนถูกบริษัททุ่งคำฟ้องทั้งแพ่งและอาญารวมเก้าคดีเรียกค่าเสียหายมากกว่า สองพัน ล้านบาท
ชาวบ้าน สู้มาจะเป็นสิบปีแล้วนะคะก็รู้สึกว่าปัญหาเยอะมากแล้วก็ โดนโดนสารพัดนะคะ
ไม่ว่าจะเรื่องการละเมิดสิทธิ์เราก็โดน ทั้งทางร่างกายจิตใจไม่ว่าสภาวะแวดล้อมพวกเราโดนหมดเลย
แต่ว่าชาวบ้านก็ยังเข้มแข็งกันอยู่ คือเป้าของเราพวกเราก็คืออยากไม่อยากให้เขาเปิดทำการได้อีกนะคะ เพราะว่าผลกระทบมันเยอะมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลางดึกคืนวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดเหตุปะทะระหว่างชาวบ้านและกลุ่มชายชุดดำกว่า สามร้อย คน
บุกเข้ามาทำร้ายชาวบ้าน เพียงเพื่อต้องการขนแร่ออกจากเหมือง หลังชุมชนมีข้อบัญญัติ ห้ามรถบรรทุกหนักเกิน สิบห้า ตัน ขนสารพิษผ่านชุมชน
คดีชาวบ้านถูกทำร้ายไม่มีความคืบหน้า ขณะที่หมู่บ้านถูกประกาศใช้กฎอัยการศึกเพื่อลดการปะทะ
กระทั่งวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กลุ่มคนรักบ้านเกิดเรียกร้องให้บริษัททุ่งคำถอนฟ้องชาวบ้านทั้ง แปด คดี จึงจะสามารถขนแร่ออกไปได้
แต่ห้วงระยะเวลาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชาวบ้านกลับถูกฟ้องขึ้นมาใหม่อีก หก คดี การต่อสู้เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินในชุมชนเล็กๆแห่งนี้ยังคงเดินหน้าต่อไป
พร้อมๆกับความพยายามขอต่อใบอนุญาตการใช้พื้นที่ป่าไม้และสปก.เพื่อเดินหน้าทำเมืองแร่ทองคำ
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน